รักแล้วนะคะแต่ว่าคู่นี้น่ารักมากกว่าค่ะ
โตโน่เขายังรักแม่น้อยมาก
มากๆค่ะ รักยังไงคุณผู้ชมรักเป็นแบบอภิชาตบุตรเลย
เห็นภาพแม่น้อยคอยอยู่ข้างโตโน่ตลอด
หรือว่าที่ช่วงโตโน่เขาตะลุยว่ายน้ำข้ามเกาะเนี่ยค่ะ
แม่น้อยก็ไปให้กำลังใจตลอดเลยคุณผู้ชม
อยากสวยรั่วนี่หน้าใหม่นะ ไปทำศัลยกรรมคุณผู้ชมยกเครื่องหน้ามาใหม่หมดจดสวยเช้งกระเดะสามสิบยังแจ๋วชิดซ้ายไปเลยค่ะ อ๋อ
งานนี้โตโน่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้สู่ฮกให้แม่เลยจริง
อดทนมากนะคะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยทำ สามสี่ วันเนี่ยแต่แม่ทำวันเดียวจบนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะแม่สวยแล้วก็เลยอ้อนค่ะแม่ซอยแน่ไปออกกำลังกายแน่

ใจสู้มากจริงฮะคือแบบ
ตอนท่านมาบอกผมว่าท่านจะทำผมก็ไม่คิดครับ

คนอื่นน่าจะทำสะสมกันมาสักสามปีนะผมว่าแบบ

จากแม่กลายเป็นได้พี่สาวครับ

แต่ก็เหมือนเดิมครับสิ่งที่ผมแบบเป็นห่วง
ก็คือนอกจากหน้าสวยแล้วเราต้องดูแลร่างกายด้วย